กลับมาเบรกนี้ค่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญจริงนะคะ
เป็นวันแรงงานแห่งชาตินั่นเองคุณผู้ชมค่ะแล้วพูดถึงศิลปินที่เป็นขวัญใจแรงงานทุกท่านเลย

ทนหน่อยเนาะ ตอนนี้ไม่จนแล้วนะเรียกได้ว่าระดับมหาเศรษฐีนะ ใช่
ค่ะเขาส่งทั่วโลกค่ะแซ่บไหมยังไงล่ะคะเป็นที่รู้จักกันดีคุณผู้ชมค่ะ
แต่จะมามีวันนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะจ๊ะ
เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบค่ะเพราะว่าพี่ไมค์เนี่ยเป็นไอดอลในการสู้ชีวิตให้กับพี่น้องคนใช้แรงงานอย่างมากเลยนะคะ
ก็เลยเป็นขวัญใจไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากว่าจะมีชื่อเสียงคุณผู้ชม
รู้จักในนามไม้พิรมพรเจ้าตัวนะต้องต่อสู้ดิ้นรนมาอย่างหนักค่ะ
ทำงานมาแล้วมากมายรวมไปถึงการเป็นกรรมกรแบกหามค่ะในไซต์งานก่อสร้างก็ทำมาแล้วนะ
แต่พี่ไมค์ค่ะกัดฟันสู้จนสามารถเดินบนเส้นทางบันเทิงไทยบันเทิงไทยได้อย่างภาคภูมินะคะ
แต่แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังยังไงนะคะก็พี่ไมค์เนี่ยไม่เคยลืมตัวเองนะว่ามาจากไหน
ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายค่ะโดยเฉพาะงานเกษตรเนี่ยพี่ไมค์ไม่เคยทอดทิ้งเลย
เอาพูดง่ายลูกชาวนาเนาะ
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างสบายเลย
และเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติค่ะพี่ไมค์เนี่ยก็เลยขอส่งคลิปมาเป็นกำลังใจ
ให้กับพี่น้องคนใช้แรงงานด้วยจ้าไปฟังเสียงกันค่ะ
ขออนุญาตนะครับส่งแรงใจเหมือนเช่นเคยครับ
อยากให้ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรง อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ
พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกๆอาชีพนะครับ
โดยเฉพาะพิเศษเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ชาวไทยทุกท่านครับ
ก็ขอให้ ทำการเกษตรได้รับผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ได้ผลกำไรที่ดีนะครับ
ก็ขอเป็นแรงใจฮะไปหาทุกๆท่านนะครับ
นะชื่นชมตรงที่ไม่ได้โด่งไม่ได้ดังคนเดียว
พอตัวเองประสบความสำเร็จเนี่ยก็กลับไปพัฒนาบ้านเกิดนะคะ
จะบอกว่าสถานที่ของพี่มาร์คเนี่ยสร้างรายได้นะให้กับคนบริเวณแถวนั้นชาวบ้านบริเวณแถวนั้นด้ว
ตอนนี้มีมุมถ่ายรูปใหม่ด้วยเป็นมุมศิลปะนะคุณผู้ชม
ที่สร้างมาจากได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตของพี่ไมค์เองตอนเด็ก
ด็ก เออแวะ ไปได้ ใช่ค่ะใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ไปเช็คอินกันได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ไม้นะคะ ใช่ค่ะ